ข่าวที่จะเล่าต่อไปเนี่ยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
คุณลาล่าเล่าให้ฟังแล้วนะคะเมื่อสักครู่ที่มีคนมาเคาะประตู
นี่เหมือนกันค่ะพี่กิ๊กมะยุรินคุณผู้ชม
นักแสดงแบบนิสัยดีของเราค่ะ
แล้วพี่กิ๊กไปบอกว่าแกเชื่อว่าผีมีจริง
คือหลายคนก็ว่าอ้าวพี่กิ๊กมันงมงายหรือเปล่า
พี่กิ้วบอกไม่นะว่าส่วนตัวพี่น่ะคือได้บวชเรียนนะคะ
มีประสบการณ์ตรงนะคะที่เชื่อว่าสัมผัสได้กับสิ่งลี้ลับนะคะ
พูดตรงก็คือพี่กิ๊กเชื่อว่าผีมีจริง

อย่างเรื่องหนึ่งพี่กิ๊กเล่าให้ฟังขนลุกสู้เลยคุณผู้ชมยังไงอะพี่แจ๊ค
กิ๊กจำไม่ลืมค่ะคือว่าช่วงที่ได้ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดลำปาง
คืนสุดท้ายนั่งอยู่ในห้องจำได้ดูนาฬิกาเวลาห้าทุ่มหกนาทีค่ะ

เขาเรียกอะไรสวดแผ่แม่ตายให้เขาว่าเนี่ยเราทำบุญทั้งหมดให้เขานะคะ
ปรากฏว่าด้วยความง่วงพี่กิ๊กเล่าให้ฟังแกก็เผลอหลับไป
แล้วปรากฏว่าด้วยความสลึมสลือคุณผู้ชมนะคะ
ได้ยินเสียงหน้าห้องดังแบบว่าเสียงแบบเคาะดังนานมาก
เคาะประตูหน้าห้อง ปักปักปัก ใช่ แล้วก็มีเสียงแบบคนเอาคลาดมาแบบว่าพยายามเปิดประตูห้องอะ
แกก็ตกใจแต่ในความที่อยู่พวังแกก็ไม่กล้ามาเปิดประตูห้อง

จนกระทั่งช่วงเช้ามารู้จากเพื่อนที่นั่งสมาธิอยู่ห้องตรงกันข้าม
บอกว่าเขาก็นั่งสมาธิเหมือนกันมันเป็นวันสุดท้ายไงเพื่อนบอกว่าในจิตคำนึงที่เขานั่งนั่งจิต
ภาวนาอยู่นะเห็นเป็นผู้หญิงหัวขาดคุณผู้ชมอันนี้พี่กิ๊กเล่าให้ฟังใส่ชุดไทยเนี่ยแหละค่ะมาเคาะประตูห้อง แสดงว่าไอ้เสียงลากๆที่พี่กิ๊กได้ยินนั้นก็คือ
จะมาให้พี่กิ๊กรู้ว่าเขารับรู้นะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เขารู้เขารับได้แล้วนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปเชื่อว่าเจ้า
ในเวรมาหาจริงขนลุกมากแล้วก็ล่าสุดไม่หยุดเพียงเท่านี้
อันนี้เป็นความเชื่อพี่กิ๊กมายุรินเล่าให้พี่แจ๊กกะรีนฟังนะคะว่า
ช่วงที่หม่อมน้อยเสียชีวิตเนี่ยพี่กิ๊กเองก็สัมผัสได้ว่าหม่อมน้อยเนี่ยมาอนุโมทนาบุญด้วย
มาเป็นกลิ่นกลิ่นหอมคุณผู้ชม
อาจจะเป็นยังไงไปฟังพี่กิ๊กเล่าถึงช็อตนี้กันหน่อยค่ะ
ประมาณสักสองวันหลังจากที่ท่านเสียพี่กิ๊กก็จะโพสต์
โพสต์แสดงเหมือนกับความรักความอาลัยนะคะ
ในขณะที่กำลังโพสต์เรื่องหม่อมน้อยอยู่หนูเชื่อไหม
กลิ่นพี่ก็ใส่หน้ากากสองชั้นสอง
ชั้นเลยนะเพราะอยู่โรงแรมใช่ไหมเรากลัวต่างชาติใช่ไหม

กลิ่นดอกไม้มาจากไหนไม่รู้ว่าแจ๊กกะลีน

ก็ยังมีกลิ่นปิดก็ยังมีกลิ่น

ตอนที่พี่กำลังจะโพสต์ถึงท่านพอดี

ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าลบหลู่ดีกว่า
เพราะว่ามันไม่เป็นกุศลกับจิตของคุณเอง

ค่ะพี่กิ๊กเล่าให้ฟังว่าช่วงที่เคยทำรายการล่าท้าผี
คุณผู้ชมแกทำช่วงหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็คือไปบุกบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งฆาตกรนะคะตามข่าวน่ะคือเขาเมาสุราเขาเมาเหล้านะคะ
แล้วก็คือฆ่าคนตายแบบเจ็ดแปดคนในบ้าน

แกเข้าไปในบ้านคือทุกคนได้กลิ่นเป็นแบบกลิ่นแอลกอฮอล์
กลิ่นเหล้าอะทั้งที่ไม่มีใครกินเหล้าเลย
คือพี่กิ๊กบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวว่าแกเนี่ยสัมผัสได้เกี่ยวกับกลิ่น
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปคือไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะของแบบนี้

เขาแบบว่าอาจจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากแกก็ด้วย